มวยจังมวยจังมวย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรา
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ไฟล์ชนะ สี่สิบเจ็ด ไฟล์และแพ้ หก ไฟล์ครับ
Fighting out of the blue corner from ขอนแก่น province.
และกลุ่มประสบความพลาดของเขาสำหรับดินเตอร์แวนวินและสิคลอสเตอร์ส
Please welcome สึนามิจอชัยวัฒน์.
นักชกในมุมแดงนะครับมาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สิบห้า ไฟต์ครับ
และนี่คือคู่ต่อสู้ของเราจากแดนสีแดงจากสงขลาprovince.

วินิตโสกิติชัย
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับ
เพชรวินิตสกิติชัยกับซึนามิจอชัยวัฒน์ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าคู่นี้มีดีกรีครับไม่ธรรมดาครับ
ด้านซึนามิจอชัยวัฒน์เนี่ยเป็นพระเอกจอตู้เลยครับ

เสือใต้ครับเจอสิงห์อีสาน
สำหรับคู่รองในรุ่นพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม

น้ำท่วมอีกแล้ว แม่เขาบอกว่าผมไม่ได้มีโอกาสพูดคุย โอ้โห
บอกว่ามีปักธงแดงไปแล้วนะครับที่บ้านเขา ปักธงแดงไปทั่วเลยครับ
คำว่าธงแดงนี่คือต้องบอกว่าเขต อันตราย นะฮะโอ้โหไม่เป็นไรครับ เขต อันตราย
เดี๋ยวดูครับคนชาวปากใต้ครับเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับเพชรวินิตแล้วกัน
เพราะว่าเขาจะเอาชัยชนะกลับบ้าน แต่ก็ผ่านด่านหินหน่อยครับพี่อ้นครับ
เพราะว่าซึนามิก็ไม่ธรรมดาไม่ปล่อยให้ชัยชนะกับสุปักใต้ง่ายๆแน่นอนครับ
นะครับทางด้านสึนามิจอชัยวัฒน์ครับนายสุเมธเจริญรอบครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบ ปีครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สาม ฟอร์มหลังชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ
จากจอชัยวัฒน์ครับโดยสทจ๋าครับชัยวัฒน์สุขเดชะ
ส่วนมุมน้ำเงินครับมุมแดงครับเพชรวินิตสกิติชัยนายชัยวัฒน์หมวกทองครับ
จากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเท่ากันครับ
ล่าสุดมาแพ้น็อกให้กับชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐครับที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
จากค่ายมวยสกิติชัย เป็นลูกศิษย์ของจอมสวดมนต์แล้วครับหรือว่าจอม คาถา
คุณสิริชัยนวลศรีครับปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
ให้การสนับสนุนนักมวยอยู่ครับ ต้องบอกว่าเคยปลุกปั้น
ยอดมวยเมืองใต้มามากมายครับไม่ว่าจะเป็นเพชรทวีสกิติชัย
อ่าตั้งแต่นู่นแล้วครับชินราชพลันชัยนะครับ
ชินราชพลันชัยนี่เล็กก็เป็นลูกศิษย์ของคุณสิริชัยนวลศรี
ก่อนที่จะมาได้รับการสนับสนุนจากโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์
และหลังจากนั้นก็มีเพชรทวีสกิติชัย มีพิทักษ์ชัยสกิติชัย
แล้วก็มาเพชรวินิตครับ เราบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเคยขึ้นชกในระดับคู่เอกมาแล้วนะครับ
ปัจจุบันทางด้านสึนามิจอชัยวัฒน์ครับ
บรรจุเป็นข้าราชการทหารครับ ทรงผมเลยอาจจะดูเรียบร้อยหน่อยครับ skinhead
อือหือ
นี้สทจ๋าครับชัยวัฒน์สุขเดชะไม่ได้เดินทางมาด้วยครับ
แต่ส่งโดโดจอชัยวัฒน์ครับเทรนเนอร์ประจำค่าย เดินทางมากับเจ้าสึนามิ
รูปร่างนั้นต้องบอกใกล้เคียงกันเลยครับสึนามินั้นได้ลอยกว่าเพียงแค่นิดหน่อย
เข่าต่อเข่าครับสงครามเข่าแน่นอนครับ
แต่ อยู่อีสานอยู่โคราชครับเทพนรงค์นายกสิริชัยครับโอ้โห
ส่วนมุมน้ำเงินครับโดโด จอชัยวัฒน์ครับ เทรนเนอร์ประจำค่ายครับ
เดี๋ยวดูครับ สงครามเข่าครับ ล่าสุดทางด้านสึนามิก็สะดุดพ่ายกับมหาศาลภพธีรธรรมไป
โอ้โหแต่เป็นเกมที่สนุกแล้วครับวันนั้น
เอาละครับวันนี้มาดูครับว่าเพชรวินิตนั้นจะเก็บชัยซับน้ำตาเป็นของขวัญให้กับ
ปลอบใจให้กับชาวใต้ได้หรือเปล่าครับ
ปัจจุบันนี้ระยะนี้นะครับต้องบอกว่าระยะนี้ ติดตามข่าวสารของคนปากใต้แล้ว

ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้คนใต้ด้วยครับ

แต่เรื่องการฟิตซ้อมไม่เป็นห่วงครับ
เพราะว่ามาจากค่ายมาตรฐานระดับประเทศครับพี่อ้นครับ
จอชัยวัฒน์ไม่ธรรมดาแล้วครับ
มาจากนู่นเลยครับพี่มายนครราชศรีมาครับ
ลีลักษณ์นะครับ นี่ครับแข้งขวา

ทิ้งแข้งขวาโอ้โหต่อยหมัดหนึ่งสองครับเพชรวินิต
ต้องระวังครับเพราะว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักครับเพชรวินิต
เมื่อสักครู่นี้มีหมัดเสยอัปเปอร์คัตมาให้เห็นแล้วนะครับ

ขยับมายกวางด้วยซ้ายโอ้ย

ขยับมาพยายามจะตัดล่าง

โก่งอุ้มแล้วเด้งตีครับซึนามิ

ยับยกหลอกซึนามิยัดด้วยซ้าย

ดูครับตีไปที่หน้าขาครับเพชรวินิต
โอ้โหเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าแล้วครับ
กรรมการต้องเตือนให้ระวังครับ
หมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียวครับ
เอาละครับ กลับมาติดตามกันต่อครับ

ทางด้านซึนามิจอชัยวัฒน์นักชกในมุมน้ำเงินครับ
กับ เพชรวินิตสทิติชัย
โอ้โหจังหวะทิ้งหมัดหนึ่งสองของเพชรวินิตครับ
แม่ซึนามิก็คืนด้วยแข้งขวาทันทีเหมือนกัน
ต้องบอกว่านี่คือมวยเอกของค่าย

หรือว่าปูซานจอชัยวัฒน์ครับ

เอาละครับผ่านไปเพียงยกแรกครับ
ต้องบอกว่าสึนามิเปิดเกมเดินเข้าหาตั้งแต่ต้นยกแล้วครับ

เพชรวินิตเข้าไปหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับแม่
เอาละครับขยับมาเจอซ้ายหน้า
พยายามจะทวงคืนด้วยหมัดเหมือนกันครับ
สึนามิจังหวะล็อกใน

นี่แหละครับสงครามเข่าเริ่มต้นแล้วครับ
ตีไม่ได้ก็มาให้ตีครับ
วินิตกระแทกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวา

จังหวะในแม่เสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับเพชรวินิต
เสียบขวา

วินิตปักหลักกลางเวทีครับดีดด้วยซ้ายหน้า
สึนามิยกนี้ยังหาจังหวะเข้าทำไม่ได้ครับ

พยายามจะดันเข้าเชือกครับซึนามิ
วินิตอาศัยลูกฉลาดครับดูครับโอ้

ขวาอีกแล้วครับหมัดของธนาเพชรวินิต
บอกว่ามีหมัดที่เป็นอันตรายเอาเลยครับดักเสียบขวา
มาเด้งตีอาครับเพชรวินิตคืน โอ้ดูครับอีกคนหนึ่งเด้งตีอีกคนหนึ่งยัดไส้ครับ อ่า

พยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองเน้นที่หมัดขวาแล้วครับสึนามิ
ซ้ายสวยครับเพชรวินิตแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
เสียบด้วยเขาขวาจังหวะดูครับแกดักจังหวะได้ดีครับ

แล้วผลักออกมาเลยครับเพชรพินิจ

สึนามิขยับเข้ามาเจอตบด้วยหมัดฮุกซ้าย
รถถังจากสงขลาครับบิดเลยครับเพชรวินิต
ทำได้ดีครับยกนี้ดูครับหลักเหลี่ยม

เอาละครับต้องบอกว่าเร้าใจอีกครั้งแหละครับ

ยกที่ผ่านมาทางด้านเพชรวินิตแก้เกมได้ดีครับ
อาศัยลูกฉลาดแล้วครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ

ตบแล้วบิดทิ้งเลยครับแม่

อาวุธมวยหลากหลายกว่าครับเพชรวินิต
วางด้วยซ้ายซัดด้วยแข้งขวาคืนครับซึนามิ
พยายามจะเน้นวงในชวนทะเลาะครับ
เจ้าสึนามิจอชัยวัฒน์

คู่รองของรายการครับหกสิบห้ากิโลกรัม
แดงเพชรวินิตสกิติชัยครับ

ยกที่สามเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ

พยายามจะเล่นงานด้วยวงใน

แต่เป็นการเสียบที่ยัดไส้และตีหนักครับ

ไล่เข็นเข้าไปที่มุมระคังครับ

เพชรวินิตแกเสียบก่อนเลยครับ
ไม่ให้ตีง่ายครับเพชรวินิตตีซ้าย
เสียบขวาซึนามิเด้งตี
คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับสึนามิ
คิดช้าทำช้านี่เพชรวินิตแกไปสองสามเลยครับ
วางแข้งขวาพยายามจะเกี่ยวเข้ามา

สลาบมาจัดด้วยซ้ายสึนามิเด้งตี
บิดกระชากมาอีกครั้งครับเพชรวินิตลูด

แต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเน้นเลยครับ
นามิเบียดเข้ามาเพชรวินิตก็ไม่หนีเลยครับ

ตรงนี้ขวาในลูดล็อกมาตีซ้าย
ดูครับแม่ลูกขยันอยู่ที่นักชกในมุมแดงครับ
โอ้โหแล้วแกใช้หลักเหลี่ยมใช้ฝีมือใช้ความฉลาดครับ

กรรมการเบรกเกมก่อนครับชี้ให้ซึนามิเข้ามุมละครั้งครับ
และนี่ครับเตือนเพชรวินิตครับ

เดี๋ยวเข้ามาเสียบด้วยเขาขวาไม่หนีแล้วครับ
เพชรวินิตเสียบขวาเสียบขวา เสียบขวาโอ้

สึนามิแต่งตัวนานไม่ได้ครับ
อีกแล้วครับเสียบซ้าย ช้าไปเลยครับซึนามิ

ตัวแข็งอยู่นานระยะหนึ่งแล้วนะครับหก

เพชรวินิตสอกิติชัยครับซับน้ำตาชาวใต้ครับ
โอ้โหแกประกาศไว้จริงครับว่าจะเอาชัยชนะนั้นไปซับน้ำตาชาวใต้ครับ
โอ้ต้องบอกว่านี่แหละครับความขยันครับ
ชิงจังหวะเสียบอาศัยลูกขยันแทงแต่ละเม็ดแต่ละหน่วยครับ
โอ้โหดูครับจังหวะบิดกระชากจับกบไปครับ
ซึนามิวางด้วยซ้ายเติมเข้าไปอีกที
นี่ครับเสียบด้วยขวา จัดเข้าไปอีกที
ดูครับยืนตัวแข็งครับช็อตไปดื้อครับซึนามิ
และซัดด้วยเขาโอ้โห ซัดเต็มข้อครับ
อ่าลูกแบบนี้ต้องบอกว่าเตะฟุตบอลต้องบอกว่าเข้าโกครับ
โอ้โหล่อเต็มแข้งเลยครับจังหวะนี้เต็มครับ
จังหวะกรรมการสับมือครับหวดเลยครับอู้สุด
เข่าอ่อนครับนี่ครับเป็นมวยที่อาวุธหนักอยู่แล้วครับ
เตะขนาดเข้าชายโครงครับ ปิดฉากเลยครับไปบนเวทีครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย
ดูมวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคาร
นิตยสารแชมป์ นิตยสารมวยตู้
คู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้านะฮะ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์